โอ้โห นั่นมันตั๊กแตนเกาะรวงข้าวเต็มไปหมดเลยนี่
ไม่ต้องมาผูกผูกวงผูกโบอะไรแถวนี้ไม่เอาอะรู้ก่อน
ร้อนหนาวรายงานตัวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่มันคงเป็นความทุกข์
ร้อนหัวใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ทำ
ไร่พืชสวนต่างช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงระบาดของตั๊กกะแตนด้วย
ยังไงก็แล้วแต่ลองสัญหาวิธีที่ไม่ใช่สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชเหล่านี้กันบ้าง
แต่ต้องบอกว่าสภาพอากาศช่วงนี้ทั้งภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสาน
อากาศร้อนค่ะอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะที่ช่วยลดศัตรูพืชบางชนิด
รวมไปถึงเรื่องของไวรัสเรื่องของเชื้อโรคต่างที่กระจายอยู่ในสภาพอากาศด้วยก็ได้
เป็นเพราะอะไรเราตรวจสอบกันเป็นประจำทุกวันนะคะ
เราจะเห็นแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนี้นะคะ
พบว่าบริเวณตอนบนของประเทศคือเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางเนี่ยท้องฟ้าโปร่งโล่งไม่มีเมฆสีขาวมาบดบังเลยค่ะ
เพราะช่วงนี้นะคะตอนกลางวันอากาศร้อนจัดนะคะ
แล้วก็ร้อนจัดบางพื้นที่อุณหภูมิแตะประมาณสักสี่สิบองศาเซลเซียสเลย
แต่ว่าขณะที่ภาคตะวันออกนะคะรวมไปถึงภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้น
ยังคงมีฝนตกเล็กตกเบาตกกระจายบางประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ฝนเนี่ยจะมีขึ้นได้ช่วงวันที่สิบสองมีนาคม
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เก้า สิบ สิบเอ็ดร้อนเลยค่ะคุณผู้ชม
พร้อมเลยนะคะพกร่มครีมกันแดดแว่นตา
สิ่งที่จะช่วยปกป้องร่างกายของเราจากความร้อน
เพราะความร้อนก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยความไม่สบายได้เหมือนกัน
แต่อย่างน้อยก็ทำให้เชื้อโรคที่เจริญเติบโตในสภาวะอากาศชื้นเนี่ยลดลงได้นะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
อากาศจะค่อนข้างร้อนเลยนะคะส่วนตอนกลางวันจะร้อนจัดบางพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกนะคะแถบแถบจังหวัดจันทบุรีและตราดเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนเป็นประจำ
เพราะว่ามีอิทธิพลทั้งลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ที่พัดมาปกคลุมบริเวณทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเนี่ย
ก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกในบริเวณดังกล่าว
คลื่นบนทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันไม่เกินหนึ่งเมตร
หรือว่าห่างฝั่งออกไปสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
เบาสบายก็น่าจะไปท่องเที่ยวกันได้
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพูดได้เลยว่าร้อน
เพราะว่าร้อนทั้งแดดแล้วก็ร้อนเพราะว่าสภาพพื้นที่เนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีต้นไม้ที่จะรักษาความชุ่มชื้นให้ความเย็นด้วย
เพราะฉะนั้นทนเอาหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมถือซะว่าฆ่าเชื้อโรคนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะร้อนฝนหนาวต้องรักษาสุขภาพและติดตามสภาพอากาศกันด้วย
ตอนนี้ดิฉันคงต้องไปจัดการเจ้าตั๊กกะแตนตัวร้ายกันก่อน
คนเดียวคงไม่ไหวให้เจ้ากระต่ายช่วยแล้วกันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ